สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะฤดูร้อนปีนี้
จากการตรวจสอบเราพบว่ายังคงมีหย่อมความร้อน
เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือนะคะทำให้ภาคเหนือ
เป็นภูมิภาคที่คลองแชมป์มีสภาพอากาศร้อนที่สุดค่ะ
ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา
แต่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกร้อนได้ถึง สี่สิบห้า องศา
เพราะฉะนั้นใครมีแอร์อาจจะต้องเปิดแอร์กันสักเล็กน้อยนะคะ
แต่หลังจากนี้ค่ะสามวันหลังจากนี้
พอเราเข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์
ก็จะมีฝนลงมาตกดับร้อนกันได้

เป็นฝนที่มาชิมรางก่อนฤดูฝนปีนี้นั่นเองค่ะ In the next three days, the temperature in Thailand will reach forty-one degree. Northern areas still face a very, very hot conditions, and meanwhile, isolated.